แต่ว่าข่าวต่อไปนี้อยากจะให้น้ำแข็งและโดยเฉพาะดอมฟังข่าวนี้จนจบเลยนะ

คือมันมีหัวกับไส้ดอมโผล่มาจากใต้ดิน

นี่มีแต่ไส้ หัวไม่เห็นมีเลย
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
เนี่ยฮะ มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดาเฮ้ย ให้มันของ เออ

ออกมากินกบกินเขียดในคืนวันลอยกระทง
มาดูเรื่องนี้กันดอมอยู่ฟังก่อน

แสงกระสือลอยอยู่เหนือยอดไม้กลางทุ่งนานะครับ
แล้วเหมือนกับมันโฉบลงไปกินกบกินเขียดตามลำห้วยนะ
ในทุ่งนาน่ะท้ายหมู่บ้านกุฎละลมนะครับ
ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
แสงจากรูปเนี่ยชาวบ้านบอกโอ้ชัด

เนี่ยเคยเจอ นี่ไงเห็นไห้ม ตายแล ว
เมื่อกี้บอกว่ามีแต่ไส้พอล่างมาปุ๊บเป็นกระสือเลย ครบเลย
ครบเลยเนี่ย เส้นนำสายตาเห็นถึงไส้ติ่งโน่นพี่
เห็นไส้ติ่งนู้นไหม เออเออเออยังไม่ได้ตัด

นายจิรัตน์ตั้งพงศ์อายุสามสิบสองปี
ชาวบ้านกุฎละลมครับเป็นคนถ่ายไว้นะ
ก็เล่าบอกโอ้โห คืนยี่สิบแปดพฤศจิกายนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านสองทุ่ม
ส้มแดงนี่ส้มแดงลอยขึ้นมาจากพื้น
แล้วลอยถวนลมด้วยนะลอยถวนลมไปที่นะครับนะฮะไปที่ชุมชน
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายกดถ่ายไปห้าครั้งติดครั้งเดียวนะ
ดูดิดูดิความอาถรรพ์พอถ่ายวิดีโอนะ
แสงดังกล่าวค่อยจางไปโอ้โหเขาทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว
ก็ส่งต่อดิจะดูคนเดียวได้ไงนี่ส่งต่อให้ชาวบ้านทั้งชุมชนเลย
นี่แหละพี่เบิร์ตคนดูเขาดูอยู่นี่คุณเอกชัยยังบอกเลยบอกว่าหูนี่กระสือจริงๆด้วยว่าไง
นี่ไง เห็นไหม นี่แหละครับ เห็นไหม เห็นไหม
จากนั้นนะครับชาวบ้านก็พาผู้สื่อข่าวไปที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ไปดูตรงนี้ที่ลอยออกมาจากดินเนี่ยนะครับ
พบว่าบริเวณดังกล่าวมีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ใต้ต้นตะโกอายุเป็นร้อยปี
แล้วก็เจอรูครับเจอรูเนี่ยฮะและมีคราบขาวติดอยู่ด้วยนะ
เหมือนเหมือนกับมีอะไรเข้าออกเข้าออกอะเออเป็นรอยเข้าออกอะ
ใช่ชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าจอมปลวกและต้นตะโกนี้อยู่ในพื้นที่มาหลายสิบปีแล้ว
แล้วตรงนี้จะมีงูใหญ่จะมีงูใหญ่อยู่ในจอมปลวก
ชาวบ้านงูเจ้าที่ งูเจ้าที่เพราะว่าไม่เคยทำร้ายใครนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกวันเนี่ยนะนะครับคืนวันพระเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยจะสัญจรผ่านตรงนี้ใช่ไหมจะได้ยินเสียงออกมาจากจอมปลวก
ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรน้ำแข็ง นะไปดูโอ้โหนี่จะถามอาจารย์ออสจบไปดิ อ่า โอ้
ถามอาจารย์ออส เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอนี่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่เบิร์ตยังไม่ได้เล่าเรื่องตลกพี่เบิร์ตยังเล่าเรื่องน่ากลัวอยู่
น่าจะขำตรงไส้ติ่งที่น้ำแข็งชี้ให้ดูไส้ติ่งกระสือ
ถามอาจารย์ออสก็จบ อาจารย์บอกไม่ยืนยันว่าแสงที่เห็นเป็นแสงกระสือหรือเปล่านะครับ อาจารย์ว่าไง
แล้วก็วิเคราะห์ต่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่าแสงไฟที่เห็นนั้นมาจากว่าว
มาจากว่าวัยรุ่นอะนะก็เล่นกันตอนกลางคืนหรือเปล่าเล่นว่าวกลางคืนหรือเปล่า
หรือว่าโดรนโดรนที่มันมีไฟอะนะหรืออาจจะเป็นภาพลวงตาทุกอย่างเป็นไปได้หมด
คืออาจารย์ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณอาจารย์ไม่เชื่อว่าเป็นกระสือ
เล่นว่าวเหรอแล้วคราบขาวๆตรงรูอะไรเข้าออกเข้าออกนี่มันยังไง
มันดินไงดินมันโดนถูเข้าถูออกถูเข้านี่นี่น้ำแข็งนี่นี่นะเออนี่แหละ
นะครับแม้ยังสรุปไม่ได้ว่าแสงที่เกิดขึ้นมันกระสือหรือเปล่า

ส่วนก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรมองให้ดีเดี๋ยวมองให้เป็นโชคลาภเดี๋ยววันที่เห็นกระสือวันไหนยี่สิบแปด อ่านั่นแหละนี่แหละครับ ก็กระสือไหม เออถ้าลากเส้นเมื่อกี้ใช่นะ อ่ายัง ไม่ออก เออ นี่ อ๋ออ่าสองแปดนี้เหรอ อืม กระสือ ถ้าลากเส้นใช่อย่างนี้บุมองไม่ออกนะ ถ้าเปรียบเทียบกันสองภาพนะภาพลากเส้นกับภาพไม่ ลากเส้นนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะใช่ คนลากเส้นเก่งจริง

ใช่ นี่นี่เปรียบเทียบให้เห็นเลยเห็นไหม
โอ้โห ใช่ใช่ ถ้าไม่ลากเส้นมองไม่รู้ ไอ้ฝั่งซ้ายนั่นแหละเห็นเป็นหน้าเลย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
จริงไม่ใช่แค่กระสือถ้าพี่เบิร์ตปูมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวให้ดูต่อ
มันอยู่ใน ในสตูดิโอค่ะ เป็นดวงวิญญาณดวงหนึ่งแล้วมันลอยแยกออกจากกันแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย
เห็นป่ะพี่ จากดวงไฟดวงเดียวอะพี่ดูดีตรงโลโก้รายการน่ะ แล้วหลัง จากนั้นคือเหมือนกับเสร็จแล้วปั๊บ เหมือนมีอะไรแวบๆใช่ป่ะแล้วหลัง จากนั้นนี่นี่นี่ดวงไฟมันแยกออกเป็นสองดวงแล้วก็ลอยห่างจากกันแต่ก็ลอยแบบขนานกันไปโอ้ เออเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเมื่อกี้แวบแวบ เออ
มันจะคืออะไรอะพี่ นี่ในสตูดิโอเลย ในสตูดิโอของคุณพี่ตุ๊กตาจิตรลดา แล้วที่ไหนอะ
กัญจารึกผู้จัดคนดังน่ะ โหเจ้าแม่อาณาจักรล้านนาเอ่ออาณาจักรกันตนาขออภัยคุณผู้ชม
คือเห็นแบบนี้เนี่ยแล้วเห็นถ้ำกลางความมืดเห็นดวงไฟปริศนานี่เห็นผ่านกล้องวงจรปิดนะ
แล้วมันเกิดจากอะไรคุณผู้ชมลองลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ
คือถ้าเกิดอยู่ข้างนอกหลายคนก็จะตอบมาโดนบ้างอะไรอะหิ่งห้อยบ้างหรืออะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ในสตูดิโอคุณผู้ชมคลิปนี้คุณตุ๊กตาเอาคลิปมาโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัว
แคปชั่นตั้งคำถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์ตอนห้าทุ่มมีบางอย่างมาช่วยตรวจความเรียบร้อยในสตูดิโอ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยว่ามันคืออะไร เออ คลิปนี้พอเผยแพร่ไปเนี่ยนะคะ
คนมาคอมเมนต์มุมหนึ่งก็จะมองไปในเรื่องเร้นลับเหมือนอย่างที่คุณผู้ชมคอมเมนต์มาเนี่ยแหละ
อันนี้หลอนจริงคุณผู้ชมบอกมาบางคนก็บอกว่าหุยมันคือผีหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเป็นเจ้าที่เป็นพลังงานดีมาคุ้มครองแต่อีกมุมนึงที่เขาแบบไม่เชื่อ
แสงตกกระทบวัตถุไง วัตถุที่มันแบบเบาๆล่องลอยในอากาศ มันก็คือใยแมงมุมหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเอาใยแมงมุมมีเหมือนกันมีบาง
คนบอกว่าเหมือนแมงกระพุนแมงกระพุนอะไรลอยอยู่ในสตูดิโอ
คุณผู้ชม เออเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นแมลงแมลงมันเกาะกันเออเอ๊ะสรุป
มันคืออะไรกันแน่ยังหาคำตอบไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเรื่อง
หลอนเช้านี้